มาดูคดีฆาตกรรมโหดหนึ่งคดี
ที่ตอนนี้ตำรวจระยองเขาพยายามติดตามความคืบหน้า
พยายามตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
จากคดีที่มีคนร้ายเข้าไปก่อเหตุในการฆ่าชิงทรัพย์
สองสามีภรรยาซึ่งเป็นครูด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะ
ด้วยการทั้งปาดคอจนครูฝ่ายชายคอเกือบขาดและเสียชีวิต
ส่วนครูฝ่ายหญิงก็ถูกมีดแทงกลางศีรษะ
เลือดออกและเสียชีวิตหมกศพไว้ภายในบ้านพักนะครับ
ตำรวจสพเมืองระยองได้นำกำลังสืบสวนติดตาม
เพื่อจับกลุ่มนายสุภกฤษสุจาศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
หลังจากสารจังหวัดระยองอนุมัติหมายจับในข้อหา
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเพื่อชิงทรัพย์
หลังพบพยานหลักฐานว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ฆ่านายอโรชาสุภานิษฐ์หรือว่าครูเอ็มอายุ สามสิบสาม ปี
แล้วก็นางสาวปริยาพรเพียรงามหรือว่าครูแนน

ภายในบ้านพักในอำเภอเมืองระยอง
กลางดึกวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ซึ่งผู้ตายนั้นเคยประกาศขายไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
เรื่องนี้นะครับผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดระยองพลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์
เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่รู้ตัวคนร้าย
และสาเหตุจากการประสงค์ต่อทรัพย์แล้ว
ก็มีความพยายามในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

นายสุภกฤษได้ติดต่อขอซื้อ
และมีการนัดหมายมาดูรถกันที่บ้าน
โดยอาจมีการพูดคุยและตกลงกันไม่ได้นะครับ
จากนั้นคนร้ายจึงใช้มีดปาดคอครูเอ็มครูผู้ชาย
แล้วก็ครูแนนมาเห็นเข้า
คนร้ายจึงแทงครูแนนเข้าที่กลางศีรษะ

แล้วก็พยายามที่จะลากศพไปไว้ที่ห้องนอนของครูนะฮะ
แล้วก็เอาผ้าเอาผ้าห่มเอาเสื้อผ้าอะไรเนี่ย

จากนั้นคนร้ายได้นำรถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้านพัก
โดยนำคีย์การ์ดของหมู่บ้านเนี่ย
ออกไปด้วยเพื่อเป็นการเปิดประตูหลังหมู่บ้านนะครับ
นี่ก็เป็นทางตำรวจเขาได้เบาะแสเขาเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็ต้องตามรอยว่าบิ๊กไบท์ไปไหน

ครูเอ็มประกาศขายในราคา หกแสน บาทผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ทีนี้ตำรวจสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาค๒
ที่นายสุภกฤษคนร้ายเนี่ย
เอามาขโมยมาแล้วมาฝากขายที่ร้าน
คือมันเป็นร้านรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะคะ
อยู่ที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี

ใช่แล้วก็ร้านนี้เขาก็รับซื้อรถแบบนี้จากทั่วประเทศ
ทีนี้ลูกชายเจ้าของร้านเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
ก็บอกเลยบอกว่าร้านเปิดรับซื้อรับจำหน่าย
บิ๊กไบท์มือสองทั่วประเทศอยู่แล้ว
คือเขาทั้งซื้อทั้งจำหน่ายทางออนไลน์นะ
ใช่ค่ะมีอะไรก็ส่งรูปมาทางออนไลน์
บางคนก็ลูกค้าบางคนมีการส่งรถผ่านทางขนส่งแบบนี้ไม่ต้องเจอหน้ากัน

ทีนี้ตัวนายสุภกฤษผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เป็นรถบิ๊กไบท์จะมาขายให้ คุณผู้ชมมาดูข้อความสิคะ ครับ
ตกลงราคากันอยู่ที่ประมาณสามแสนกว่าบาท
ทีนี้ส่งภาพรถมาให้ดูกันด้วย แล้วก็มีหลักฐานการซื้อขายแบบโอนลอย
หลักฐานต่างเนี่ยคือมีครบทีนี้ทางร้านเขาก็เลยตกลง
ผู้ขายก็ทางผู้ขายคือตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ก็ส่งบิ๊กไบท์มาส่งมาทางขนส่ง
คือก่อนจะมีการตกลงกันนะก็มีการง้อกันเยอะหน่อย
เพราะว่าจริงแล้วคนร้ายต้องการที่จะขายรถคันนี้ให้ได้สี่แสนบาทนะครับ
ทางร้านเองบอกว่าไม่ได้ สี่แสนไม่ได้ ได้แค่นี้ราคานี้ประมาณ สามแสน
ต่อรองกันนะฮะแต่ว่าคนร้ายเองก็บอกโอ้พี่แล้วยังไงต่อ
จนกระทั่งคนขายเขาเงียบไปตัวคนร้ายเองก็มาง้อต่อ
บอกว่าเอาไงพี่เอาแค่นี้ก็ได้แล้วก็ตกลงซื้อขายกันในราคา สามแสน บาทนะครับ
ใช่แล้วทีนี้พอทางตัวคนขายที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ส่งรถบิ๊กไบท์มามาทางขนส่งเสร็จแล้วปั๊บ
ทางร้านเนี่ยก็โอนเงินไปให้เรียบร้อยเขาบอกนะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถคันนี้มันเป็นของกลางเหตุฆ่ากันตาย
คือถ้าเกิดผมรู้ผมก็ไม่รับซื้อแต่ยังไงก็ตามยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกเรื่องนะคะ
เขาเป็นคนแอดไลน์มาเพราะว่าผมเปิดร้านขายบิ๊กไบท์เราจะรับซื้อรถพวกนี้ทั่วประเทศ
จากรูปภาพวิดีโอดูเอกสารว่าถูกต้องชัดเจนไหมเพราะว่าการซื้อขายของผมทุกอย่างมันต้องเป็นทางสุจริตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับเขาจะส่งรถมาทางขนส่งครับมาให้ที่ร้านแล้วทางร้านก็จะเช็ครถอีกทีถึงจะมีการโอนเงินให้กับลูกค้า อะนะครับ
ตามรอยเรื่องของบิ๊กไบท์แล้วก็ต้องตามรอยต่อนะฮะว่า
มาดูทางญาติครอบครัวของครูทั้งคู่กันบ้าง
เมื่อวานนี้ญาติของครูเอ็มแล้วก็ญาติของครูแนนเนี่ย
มาติดต่อขอรับศพทั้งสองศพ
นายแก้วเพียรงามอายุ ห้าสิบเก้า ขออภัย หกสิบเก้า ปี
พ่อของครูแนนบอกว่ารู้สึกเสียใจที่สูญเสียลูกสาว
ยังดีใจที่ทางตำรวจทำงานเต็มที่

แล้วก็เดินทางมาจากจังหวัดพยาวเพื่อมาขอรับศพลูกสาว
โดยจะมารับในวันพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อนำกลับที่บ้านเกิดจังหวัดพยาว
แล้วก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลศพไว้ห้าคืน
คุณพ่อให้สัมภาษณ์เมื่อวานก็คือจะรับศพวันนี้แหละนะครับ
แต่ว่าทางฝั่งของคุณพ่อของครูเอ็มนะครับ
ก็คือนายสมานสุภานิษฐ์อายุหกสิบสี่ปี
เมื่อวานนี้รับศพครูเอ็มไปแล้วนะรับไปก่อนแล้วนะครับ
บอกว่าเสียใจจนไม่มีน้ำตาแล้วคุณ
พ่อบอกไม่มีน้ำตาจริงนะไม่รู้จะร้องไห้ออกมายังไงแล้วนะฮะ
ถ้าออกมามันคงออกมาเป็นสายเลือดแล้วนะครับ
ก็บอกว่าตอนนี้พอได้ฟังสำนวนของตำรวจ
มีความหวังว่าตำรวจจะสามารถติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
ส่วนเรื่องของลูกชายนั้นก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องส่วนตัวของเขาเท่าไหร่
แต่เรื่องมีปากเสียงกับภรรยาพ่อก็พอจะรู้บ้าง
แต่ไม่รู้เรื่องของปัญหาเงินเงินทอง

วันนี้ก็นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้

ซึ่งเป็นพระเจดีเก่าแก่ตั้งอยู่ในโรงพยาบาลประยอง

ขอนำร่างลูกชายกลับบ้าน
ขอให้เปิดทางเพื่อจะนำวิญญาณกลับบ้านไปด้วย
นี่คือครอบครัวของผู้ตายนะคะ
ใช่ก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดชายนาฏ

ใช่ค่ะคือฝ่ายครูแนนไปที่พยาว
ฝ่ายครูเอ็มไปที่ชัยนาธที่บ้านเกิด
ทีนี้มีแม่บุญธรรมของทั้งคู่เนี่ยนะคะ
ก็คือคุณแม่บันทมเขาเปิดเผยบอกว่า
เมื่อสักประมาณอาทิตย์ก่อนครูเอ็มมาเยี่ยมคุณแม่

น้ำตาหยดแหมะลงที่เท้าเลยนะฮะ
ทีนี้ตอนนั้นแม่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นลางไม่ดี

ก็เลยถามครูเอ็มไปว่าลูกมีอะไรหรือเปล่า
บอกแม่ได้ทุกเรื่องนะอาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบา
แต่ว่าตัวครูเอ็มบอกว่าผมเลิกแล้ว

แล้วหลังจากนั้นบอกว่าแม่ผมจัดการได้

ไม่ยอมบอกปัญหาอะไรเลยนะฮะ
เพียงแต่ว่ามาก้มกราบเท้าแล้วก็ร้องไห้นะครับ
แม่บุญธรรมก็บอกเป็นรางหรือเปล่า
คุณผู้ชมความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้านี้เองนะครับ

สามารถจับกลุ่มตัวนายสุภกฤษสุจาศรีได้แล้ว

เขาจะต้องทำงานคู่กับตำรวจเชียงใหม่

ถือว่าเป็นพื้นที่ภูมิลำเนาของผู้ต้องหานะครับ

และตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว

ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่

ขณะที่กำลังจะหลบหนีข้ามพรมแดน
ออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน

เตรียมนำตัวของผู้ต้องหา

ก็คือพื้นที่จังหวัดระยองนั่นเอง

แรงจูงใจมันเกิดจากอะไรกันแน่

แล้วว่าเดี๋ยวยัง ไงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะต้องได้ตัว ครับ
จับกลุ่มได้เร็วนะ จับกลุ่มได้เร็วเหมือนกันนะคะ